ค่ะเบรกที่แล้วเนี่ยได้เห็นภาพบรรยากาศน้องสอนรามน้ำเพชรเขารับปริญญาไป
แม่ยงแม่ยกแห่กันไปท่วมท้นมหาวิทยาลัยเลยค่ะ
และที่ท่วมท้นกว่านั้นก็คือมาลัยน้ำใจมาลัยแห่งความรัก

ใหญ่โตมโหลานจริงนะคะนี่ตามภาพเลยเปย์หนักเบอร์ไหน
ถามใจแม่ยกดูได้เลยจ้า
ช่อดอกไม้เอ่ยพวงมาลัยเอ่ยมีแต่ดอกเทา
ดอกม่วงดอกแดงเป็นช่อดอกไม้ธนบัตรนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
เงินสดล้วนเพื่อวันฉลองความสำเร็จของน้องแบงค์ทั้งทีค่ะ
แม่ยกมอบให้นะเป็นของขวัญจนเจ้าตัวเนี่ยโอ้โหยิ้มหน้าบานเลยนะ
พระเอกลิเกระดับนี้นะคะหลายคนบอกว่าชื่นชอบเพราะว่าน้องน่ารัก
น้องแบงค์จบการศึกษาระดับปริญญาตรี
คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการหลักสูตรภาคสมทบค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพพี่แม่เนี่ยนะคะชื่นชมน้องแบงค์มากเลย
อย่างที่ทราบกันน้องแบงค์เป็นพระเอกลิเกเงินล้าน
งานแสดงลิเกหนักแต่เรื่องการศึกษาเล่าเรียนน้องบอกไม่ทิ้งเด็ดขาด
คว้าปริญญามาเป็นของขวัญให้กับครอบครัวได้สำเร็จ
คร่าวนะของขวัญจากแม่ยกในวันรับปริญญาทะลุหลักแสนจ้า

แล้วก็ความน่ารักของน้องรับปริญญาเสร็จก็มีแสดงลิเกต่อด้วยในวันเดียวกันเลยค่ะ

ก็เลยเอาสแตนดี้ที่ตั้งในงานรับปริญญารูปตัวเองนี่นะคะ
พร้อมกับมาลัยน้ำใจไปตั้งบนเวทีด้วย
ให้เห็นเลยว่าแม่ยกรักเขาขนาดไหน
แล้วเขาก็รักแม่ยกขนาดไหนนี่แหละ

นี่ได้ข่าวว่ายังนับแบงค์ไม่เสร็จเลยนะ

ใช่ค่ะก็ต้องรอรับนับสิ่งดีกันต่อไปนะคะ